อีกหนึ่งคดีที่เราตามกันต่อเนื่องนะคุณผู้ชมจนแล้วจนรอดนับเวลาตั้งแต่วันที่น้องชมพู่เด็กหญิงวัยสามขวบหายไปจากบ้าน
แล้วไปพบเป็นศพเนี่ยนะคะเวลาวันนี้ด้วยเนี่ยยี่สิบสามวันแล้วเรายังไม่ได้ตัวผู้ต้องหานะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องทำกันต่อก็คือเดินหน้า
ลงพื้นที่หาหลักฐานไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจในท้องที่
ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจจากส่วนกลางจากนครบาลนะคะ
ลงพื้นที่ไปนักข่าวของเราก็ยังอยู่ในพื้นที่นะคะ
ทั้งคุณนฤทธบุญนิ่มคุณพิมลวันธรรมพักดีค่ะ
ร่วมกับตำรวจนี่เมื่อวานนี้คุณพิมลวัน
ไปดูนะว่าตำรวจเขาวางแผนในการค้นหาปูพรม
เปิดปฏิบัติการหาหลักฐานต่างอย่างไรนะคะ
ตำรวจกว่า ยี่สิบ นายค่ะเปิดปฏิบัติการปูพรม
ไปค้นหาบริเวณภูเหล็กไฟบ้านกกอกตำบลกกตูม
อำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารนะคะ
เพื่อไปหาหลักฐานต่างเพิ่มเติม
ตำรวจจากส่วนกลางเนี่ยนำโดยพันธุ์ตำรวจเอก
นพสินภูลสวัสดิ์เป็นรองผู้บังคับการ
สอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาน
ในฐานะที่ท่านกำกับดูแลปฏิบัติการทั้งหมด
สั่งการด้วยตัวเองเลยเนี่ยท่านนี้ค่ะ

เมื่อวานนี้มีการปล่อยแถวณจุดนี้
เน้นย้ำให้เจ้าหน้าที่ ค้นหาทุกตารางนิ้ว
เน้นค้นหานอกเส้นทางที่ชาวบ้านเดินเป็นประจำนะคะ
เส้นทางไหนชาวบ้านใช้ในการหาของป่า
พอแล้วหากันแล้วเอาเส้นทางนอกเส้นทางที่ชาวบ้าน
ใช้ค้นหานี่ค่ะคุณพิมลวันไปกับทีม
ค้นหาทีมแรกของรองนพสิน

เน้นตรวจหาตามร่องน้ำแอ่งน้ำโขดหิน
เพราะว่าช่วงที่ผ่านมามีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่อง
เพราะฉะนั้นแล้วหลักฐานชิ้นสำคัญที่ตำรวจต้องการและอยากได้

วันที่ใส่ในวันที่น้องหายตัวไป
หายไปไหนตอนนี้ยังไม่เจอนะคะ
เป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่จะไขไปสู่ปริศนาต่าง
ตามเส้นทางที่ทานน้ำไหลก็เป็นไปได้
ซึ่งชุดตรวจค้นไปพบหลักฐานหลายอย่างค่ะ
จากการเดินค้นหาแบบนี้

จากจุดปล่อยแถวขึ้นไปบนภูเหล็กไฟ
แล้วเดินไปตามทานห้วยบุง
ลงมาสักประมาณสามร้อยเมตรบริเวณลานหินเจ้าหน้าที่เนี่ย
ไปพบสิ่งแรกเลยกระป๋องกาแฟพอเดินลัดเล่ามาอีกสักประมาณหนึ่งร้อยเมตร
ไปพบวัตถุนี่อันนี้ชิ้นแรกนะคะกระป๋องกาแฟ
เดินออกไปอีกสักประมาณร้อยเมตรไปพบเข้ากับขวดเครื่องดื่มชูกำลัง
จากนั้นค่ะไปพบกางเกงขาสั้นของเด็กสีแดงคุณผู้ชม
ก่อนที่จะถึงไร่มันสับปะหลังริมห้วยเนี่ยกางเกงตัวนี้แหละค่ะ
ทั้งหมดตอนนี้ยังไม่ได้ตรวจพิสูจน์ทราบนะคะว่าไปเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับการเสียชีวิตของน้องชมพู่
หรือไม่อย่างไรก็ต้องเอาไปตรวจสอบเพิ่มเติม
ขณะที่อีกชุดของตำรวจค่ะก็เดินเท้าเหมือนกันไปค้นหาไปพบเข้ากับเนี่ยคุณอันนี้แหละ
คบรังพึ่งใช้สำหรับรมควันเอารังพึ่งนึกออกไหมคะ
บริเวณลานหินไม่ห่างจากจุดที่ไปพบขวดเครื่องดื่มชูกำลังมากนัก
คาดว่าไอ้เนี่ย คบ รมพึ่งเนี่ยน่าจะเป็นของชาวบ้านที่เขาขึ้นมาหาของป่าหาน้ำพึ่ง
แต่เพื่อความชัดเจนเก็บทุกอย่างที่เจอเอาไปตรวจสอบทั้งหมดนะคะ
ทีนี้ไฮไลท์เมื่อวานนี้คุณพี่มนต์วันบอกว่าไฮไลท์เนี่ยก็คือจุดที่
ตำรวจไปใช้เครื่องสูบน้ำออกจากบ่อที่รับน้ำมาจากห้วยบุ้ง
ห้วยบุงตรงจุดนี้ค่ะซึ่งเป็นน้ำที่ไหลมาจากภูเหล็กไฟเจ้าหน้าที่เนี่ยสูบน้ำออกทั้งหมดเลยนะ
ไปหาเสื้อของน้องเอ๊ะเราก็ถามว่าทำไมอะทำไมต้องเป็นจุดนี้อะ
เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะตอนที่ตำรวจเนี่ยเดินเท้าไปดูเนี่ยนะคะ
ไปพบว่า ข้างบ่อน้ำตรงนี้มีกอไผ่แล้วข้างกอไผ่มีทูบเนี่ยจุดอยู่
ลักษณะคือเหมือนทำพิธีกรรมอะไรบางอย่างก็เลยตัดสินใจเอาล่ะลองหน่อยไหมลองสูบน้ำออก
ใช้เวลาในการสูบน้ำกว่าสองชั่วโมงผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ก็มาช่วย
ชาวบ้านก็มาช่วยคุณ แต่สุดท้ายพบไหม สิ่งที่ต้องการไม่พบค่ะ เจอไหม
เสื้อยังไม่เจอนะ ไม่พบนะ
ไม่พบเสื้อของน้องนะคะ เออ ยังคงหากันต่อไปนะฮะ